ยังมีอีกหนึ่งขนมที่อยากจะให้ทานกันนะครับ
เป็นขนมข้าวตอกตัด

ที่จังหวัดพิศนุโลกครับ

แหม สามัคคีกันดีจริงเลยนะครับ
น่ารักมาก เขามารวมกันทำไมรู้ไหม

ที่ชุมชนบ้านเหนืออรุณนะครับ

เป็นกลุ่มผู้สูงอายุครับในชุมชน
และนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาล

สำหรับวิธีการทำขนม

จะเริ่มจากการคันก่อน

มาแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่ง
เทใส่หม้อตั้งไฟอ่อนเคี่ยวให้หอม
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเมื่อเคี่ยวจนเริ่มใสก็ให้นำ
เอาหัวกะทิอีกครึ่งหนึ่งเติมลงไปครับ
แล้วก็เคี่ยวต่อเคี่ยวอีกนิดหน่อย
ต้องใช้ไฟอ่อนนะอย่าใช้ไฟแรง
พอเคี่ยวไปได้สักพักทิ้งไว้เลยทิ้งเอาไว้ให้เย็นนะครับ
จากนั้นก็เอาข้าวตอกมาคั่วคั่วให้หอม
เสร็จแล้วก็นำข้าวที่คั่วเสร็จที่มันเย็นตัวลงแล้วด้วยนะ
มาบดบดด้วยมือเท่านั้นบดให้มันบดให้มันหยาบหน่อย
ดให้มันหยาบนิดหนึ่งแล้วก็ใส่กะทิที่เตรียมไว้ลงไป
แล้วก็นวดอีกทีนวดให้เหนียวกำลังพอดี
แล้วนำข้าวตอกที่เหลือมาโรยลงไปด้วยเพื่อความกรุบกรอบ
แล้วก็นำไปใส่ถาดจังหวะของการไปใส่ถาดเนี่ยนะครับ
กลิ้งด้วยไม้กลิ้งให้แน่นแล้วก็เต็มถาดแบบนี้

อัดลงไปให้แน่นเลยเสร็จแล้วก็โรยหน้าด้วยข้าวตอกอีกครั้งหนึ่ง

เสร็จปั๊บก็จะได้ข้าวตอกตัดที่ออกมาน่ารับประทาน

แต่ว่าอันนี้เป็นข้าวต่อคล้ายกับถั่วตัดไหม
คล้ายกันเพราะว่ารสชาติมันจะหวานมัน

รอบรสชาติเนี่ยเขาบอกว่ามันหวานมันพอดีไม่ได้หวานมากจนเกินไปนะครับ
แล้วกลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์ตรงที่มีกลิ่นหอมของกะทิ
น้ำตาลปี๊บแล้วก็กลิ่นหอมของข้าวที่เขาบอกว่าเป็นข้าวตอกอะ

เออทานกับอะไรถึงจะอร่อย

ทานกับชาหรือกาแฟ

บอกเลยว่าอร้อยพอซื้อกลับไปปุ๊บบางคนซื้อไปเยอะ

เพราะว่าสามารถเก็บในอุณหภูมิปกติได้ประมาณสัก

ว่าเจ็ดวันก็น่าจะทาน นานนะคะ ดีหมดวันแรกอะค่ะวันเดียวก็หมดแล้วค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าเก็บไว้นานซื้อเยอะแล้วเก็บไว้นานมากเลย

คือถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นก็สักประมาณสองสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ
ที่สามารถเก็บได้แต่พอเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก่อนจะเอาออกมาทาน
ใช่สิพอเอาออกมาจากตู้เย็นปุ๊บคุณเอาเข้าปากปุ๊บเลยเนี่ย

ไม่ใช่อย่างนั้นคือเอาออกมาจากตู้เย็นเอาไปอุ่นก่อนสิ

อุ่นได้ไปอุ่นนำไปอุ่นก็ไปนึ่งก่อนก็ได้
หรือว่าไปเข้าไมโครเวฟแต่แบบแป๊บเดียวนะอย่านาน
ก็ให้มันนิ่มนิดนึงจะได้ทานได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ

ข้าวตอกตัดของพี่กลุ่มชุมชนบ้านเหนือรุ่งอรุณ
สามารถติดต่อสั่งออเดอร์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์

เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด หก แอดแอด

ข้าวตอกตัดโมจิโบราณเหนือรุ่งอรุณ
แพ็คเกจจิ้งก็น่ารักแล้วก็ออกมาเป็นแบบว่ากำลังทาน

ตอกเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนพวกธัญพืชอะ
อย่างหนึ่งนะก็มีประโยชน์ด้วย
แล้วก็ปกติเราเคยทานที่เป็นข้าวตอกแบบริ่ม
แบบนั้นมันก็จะไม่ได้เป็นเหมือนอัดแน่นเท่าไหร่
มันก็จะหลวมคล้ายเขาเรียกอะไรเหมือนสแนคบาร์

ใช่แต่ว่าจะไม่แน่นเท่ากายศาสตร์ใช่ไหม

เพราะฉะนั้นดิฉันว่ามันจะมีความหนาแน่นหน่อย

หนุบอะกรอบหนุบนิดนึง
น่าจะอร่อยมันลองทานดู
อยากจะลองซื้อนะอยู่ที่พิศนุโลก